สำหรับกรณีเรื่องของยาลดความอ้วน
เราก็ให้คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นทางไลน์หน้าจอด้วย

ควบคุมอาหารออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ

คือยาลดความอ้วนเนี่ยมันเป็นภัยใกล้ตัว

ครับ เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มต้นจากที่คุณแม่เพิ่งคลอดนะคะ
คลอดลูกมาได้หกเดือนน้ำหนักขึ้นก็อยากที่จะผอมลง
ก็ไปสั่งยาลดความอ้วนจากออนไลน์มา

กินต่อเนื่องไปได้สิบสองวันค่ะ
มีอาการวิงเวียนอ่อนเพลีย

เพราะว่าทางคนที่ขายยาลดความอ้วนออนไลน์ไม่รับผิดชอบ
เรื่องนี้รองพบตรลงมาลุยด้วยตัวเองเลยนะคะ
บุกทลายโรงงานผลิตอาหารเสริมที่ลักลอบผลิตยาลดความอ้วนแล้วก็ไวอากร้าด้วย
มันมีส่วนผสมของสารต้องห้ามก็คือไซบูทรามีนนะคะ
ส่งขายออนไลน์ในกาลสินแล้วก็ในหลายที่จนทำให้นางสาวมรกฏเจริญกิจวัยสามสิบปี
แม่ลูกอ่อนที่ซื้อมากินที่เพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เสียชีวิต
ไปตรวจสอบก็จับตัวผู้หญิงคนนี้ได้ค่ะ
นางวัศพัฒนศรสุลำนาจหรือว่าต้อยอายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าของบ้าน
ของกลางเป็นยาและอุปกรณ์ต่างรวมมูลค่านะคุณผู้ชมยี่สิบกว่าล้านบาทอะ
รองพบตรบอกว่าจากการตรวจสอบความเชื่อมโยงของผู้ผลิตยาลดความอ้วน
ปรากฏว่าขบวนการนี้มีบุคคลมีบุคคลเกี่ยวข้องทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดคนด้วยกันนะคะ
ให้คุณผู้ชมไปดูเส้นทางความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงทั้งเจ็ดคนกันเลยว่ามีใครแบบไหนบ้าง
เริ่มแรกเลยค่ะ นางสาวมรกฏผู้เสียชีวิต
แล้วโอนเงินเข้าบัญชีนางสาวอัญมณีหีบแก้วคือคนรับเงินนะ
จากนั้นพอได้รับคำสั่งซื้อแล้วก็จะมีการสั่งยาต่อไปที่บริษัทของนางต้อยในจังหวัดกาลสิน
ต้อยซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานมีลูกสาวเป็นเพศรัชกรค่ะ
ชื่อว่าเพศรัชกรเดียหรือที่เรียกกันว่าหมอเดียแต่เป็นอดีตไปแล้วนะคะ
เพราะว่าอดีตเพศรัชกรเดียคนนี้ถูกเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ
เพราะถูกดำเนินคดีในลักษณะเดียวกันเนี่ยค่ะเลยโดนถอดใบวิชาชีพ
แต่กระนั้นยังกลับมาทำอีกนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างรอลงอาญาสองปีในคดีเก่า
เปลี่ยนชื่อตัวเองมาแล้วถึงสามครั้งหมอเดียเนี่ยมีลูกจ้างสองคน
คือนางสาวปลาและนายต่อเป็นสามีภรรยา แล้วคุณรู้ไหมสองสามีภรรยาเนี้ยเป็นหนี้หมอเดียอยู่ห้าล้าน
เป็นหนี้เพราะอะไรเพราะเคยสั่งยาจากหมอเดียไปขายแล้วปรากฏว่าไม่มีเงินจ่าย
เลยมาขอทำงานใช้หนี้ค่ะไปกันใหญ่และหลังจากนั้นพอทุกอย่างกระบวนการเสร็จสิ้น
ก็จะส่งยาให้นายจิรายุทธพลสิริหลานชายเอายาลดความอ้วนมรณะนี้ไปส่งที่
ปรายศนีย์เพตราจังหวัดปทุมธานีและไปถึงปลายทางก็คือนางสาวมรกตผู้ตายนั่นเอง
พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกเลยนะคะว่าเรียกอดีตเพศรัชกรเดียคนนี้และผู้ที่เกี่ยวข้อง
มาให้ปากคำในวันพุธที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แค่เรื่องว่ามันเป็นยามรณะ
บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
หรือสคบคอยสนับสนุนเรื่องตัวยา
คือเป็นคนเหมือนส่งวัตถุดิบมาให้ผลิตยา
แล้วต้องจ่ายเงินให้เดือนละสองหมื่นบาทด้วย
รู้แบบนี้สคบร้อนเลยนะคะรีบออกมาชี้แจงเลยว่า
บุคคลที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสคบเนี่ย
เราไปตรวจสอบมาแล้วไม่ใช่เจ้าหน้าที่สคบค่ะ

ไม่ใช่สคบแต่เป็นปคบ.
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ใช่ หน้าที่เขาคืออะไรนะ
ปราบปรามและป้องกันและคุ้มครองผู้บริโภค

อยากรู้ไหมว่าชื่ออะไรยศไหน

ตัวได้ถูกต้องแล้วทางสคบเองก็บอกเลยว่า
ไม่มีคนของสคบเข้าไปเกี่ยวข้อง
และถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วมันมีขึ้นมาหรือมีจริงจะไม่เอาไว้แน่นอน
จะมีการลงโทษทั้งทางวินัยและอาญาอย่างถึงที่สุด
แต่เจ๊ต้อยเลยนะบอกเลยว่าให้ชี้ตัวได้เลยนะว่าใครบ้าง
คนในสคบเขาบอกว่าเขาสามารถชี้หน้าและชี้ตัวได้เลย

ต้องไปสาวมาให้เจอไปสาวมาให้หมดเพราะอย่างที่บอก
เนี่ยเขาเป็นเครือข่ายเดียวกับยาลดความอ้วนลินนะคะ
แล้วมันน่าสนใจตรงที่ว่าสารตั้งต้นในการ
ที่จะนำมาผลิตยาลดความอ้วนบางตัว
แล้วก็ตัวอื่นต้องให้ออยเซ็นใบอนุญาตก่อน
จึงจะสามารถเบิกมาใช้ได้
คือมันเป็นยาอันตรายที่จะใช้ได้เฉพาะแพทย์สั่งเท่านั้น
คำถามต่อไปคือคุณเอามาได้ยังไง
แล้วคนในออยรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า

เพราะมันไม่ใช่ยาที่จะหากันได้ง่าย
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะก็มีพิธีชาปนกิจศพ

ตำบลหัวตะพานจังหวัดอ่างทองนะคะ
แน่นอนแหละบรรยากาศก็โศกเศร้าเสียใจค่ะ
นายวิสุทธิ์ม่วงเจริญสามีเปิดใจเลยว่า
อยากให้กรณีของภรรยาตัวเองเป็นกรณีสุดท้าย
หลงเป็นเหยื่อของยาลดความอ้วนนี้

ล้างถอนรากถอนโคนให้หมดเลย